สำหรับใครนะคะที่พลาดสลากินแบ่งรัฐบาลในงวดก่อน

โดยเฉพาะชาวบ้านจังหวัดสกลนครนะคะ
เขามีพ่อค้าแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวเรือใจดีค่ะ
นำลอตเตอรี่ที่ไม่ถูกไปแลกได้แบบฟรีเลย
แน่นอนนะคะงานนี้คนแน่นร้านกันเลยทีเดียว

ลูกค้าที่ไปกินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือน้องหานสาขาเก้า

ต่างนำสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่ติดไม้ติดมือไปด้วย
เพื่อนำไปแลกกับก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชามครับ
ซึ่งทางร้านเขาจัดโปรโมชั่นไว้ปลอบใจ

ทำให้มีลูกค้าแน่นร้านแบบนี้แหละครับ
พร้อมกับขอบคุณที่จัดโปรโมชั่นดีๆแบบนี้
ทำให้ประหยัดค่าอาหารกลางวันไปได้หนึ่งมื้อ
เพราะเอาเงินไปซื้อลอตเตอรี่หมดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ
ก็ขอขอบคุณเจ้าของร้านนะคะ
ที่มีสิ่งดีๆมาตอบแทนลูกค้า
สำหรับคนที่ซื้อลอตเตอรี่แล้วไม่ถูก
รางวัลก็สามารถเอาใบลอตเตอรี่มารับประทานก๋วยเตี๋ยวที่ร้านนี้ได้เลยค่ะ

ด้านนายเดชาราชคำอายุ สามสิบสาม ปี เจ้าของร้าน
บอกว่าสาเหตุที่คิดโปรโมชั่นขึ้นมาแบบนี้
เพราะต้องการประชาสัมพันธ์ร้านที่เปิดสาขาใหม่เป็นสาขาที่ เก้า
เปิดได้เพียงสองเดือนเท่านั้น
และทุกสาขาที่เปิดมาก็ได้รับการอุดหนุนจากลูกค้าเป็นอย่างดี
จึงต้องการคืนกำไรให้ลูกค้าบ้าง
ประกอบกับงวดวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ถูกเลขท้ายสองตัวจำนวนสิบคู่
จึงเกิดไอเดียให้นำลอตเตอรี่มาแลกก๋วยเตี๋ยวฟรี
โดยจำกัดสิทธิ์ หนึ่ง คนต่อลอตเตอรี่ หนึ่ง ใบเท่านั้น
ก็อยากจะโปรโมทร้านตัวเองด้วยนะครับ
ก็เอาใจคอหวยด้วยเพราะว่าคนชอบเล่นหวยแล้ว

ก็เลยจัดแคมเปญให้ทุกคนที่ไม่ถูกหวย

ก็เหมือนกับว่าเป็นการคืนกำไรด้วยให้ให้กับลูกค้าด้วยครับ
ก็ อาจจะ ถ้าเป็นแนวแนวถ้ามาแนวนี้
ก็คิดว่าน่าจะมีอีกงวดงวดหนึ่งครับ

แจกฟรีแบบนี้ใช่ว่าจะต้องลดปริมาณนะครับ
เพราะทางร้านก็จัดก๋วยเตี๋ยวใส่ชามเหมือนขายปกติทุกวัน
ทั้งเส้น ลูกชิ้น เนื้อหมูเนื้อวัวโพนยางคำ
ส่วนงานหน้าคุณลูกค้าฟังให้ดี
เพราะเจ้าของร้านประกาศแล้วว่ามีโปรโมชั่นดีแน่นอน
ติดตามได้ทางหน้าเพจ เฟซบุ๊ก ก๋วยเตี๋ยวเรือหนองหานนะครับ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน